มาดูเรื่องของที่ทำเนียบรัฐบาลหน่อย

วันนี้มีงานใหญ่ครับเจ้าหน้าที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ปรับปรุงภูมิทัศน์ต้อนรับนายกเศรษฐา
แล้วก็ว่านี่นี่เห็นไหมตัดย่าเรียมเพราะอะไรวันนี้
เดี๋ยวจะมีเก้าอี้ เก้าอี้ไปวาง อ๋อใช่มาตั้ง
นะครับจะต้องหลังจากไปถวายสัตว์ปฏิญาณ
จะมีการมาถ่ายรูปกันหน้าตึกไทยคู่ฟ้าครับ
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับมีการจัดเตรียมสถานที่
ก็มีการตัดแต่งต้นไม้โดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลเลย
ตรวจดูความเรียบร้อยความสะอาดนะครับของตึกสันติมัยตรีด้วย
เพราะตรงนี้จะเป็นที่นะครับรับรองคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
มารายงานตัวก่อนนะครับแล้วจะไปถวายสัตว์ปฏิญาณตน
แล้วก็จะกลับมาร่วมถ่ายรูปคณะรัฐมนตรีกันหน้าตึกไทยคู่ฟ้าครับ
ที่ห้องประชุมชั้นห้าของตึกบัญชาการหนึ่งนะครับ
สถานที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
ก็ได้มีการทยอยขนอุปกรณ์เครื่องเสียงลูกคอมพิวเตอร์ต่าง

เพราะว่าวันพุธนะครับก็วันที่หกพรุ่งนี้เลย
จะมีการประชุมคอลโมนัดพิเศษ
ส่วนห้องทำงานของนายกรัฐมนตรีครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
นายกเศรษฐาเนี่ยมาสำรวจห้องทำงานนะแล้วก็บริเวณโดยรอบ
แต่นายกยังไม่ได้ขนของเข้าห้องทำงานนะครับ
เบื้องต้นให้เจ้าหน้าที่เพิ่มเฟอร์นิเจอร์เล็กน้อย

นี้จะปักหลักทำงานกันนะเนี่ย
นะดูแล้วนะครับนอกจากจะปรับภูมิทัศน

นายกเศรษฐาได้เตรียมปรับปรุงห้องทำงาน
หลังหลังแรกของสื่อมวลชนรังนกกระจอกหนึ่ง
พี่อันนี้มันก็กลายมาเป็นประเด็นเหมือนกัน

เนี่ยนะนะครับติดกับตรงสำนักโฆษกนะครับ

แล้วมันก็ติดอยู่ด้านข้างเยื้องไปทางด้านหลัง
นั่นคือตึกไทยคู่ฟ้ามองตรงไป
แล้วรังนกกระจอกนี่เขาเรียกรังนกกระจอกหนึ่ง

เพื่อทำให้ฝ่ายบริหารไม่ว่าใครในคณะทำงาน
ทั้งรองนายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษาเนี่ย
เข้าถึงสื่อมวลชนได้ดีขึ้น
เพราะว่าฝ่ายบริหารจะเข้าถึงประชาชน
ก็ถ้าเข้าถึงสื่อมวลชนก่อนไหมล่ะ

ในขณะที่สื่อมวลชนนะครับที่เคยปฏิบัติงานอยู่ห้องนี้ก็

นี่คือรังใหม่ติดประตูรั้วธรรมเนียบรัฐบาล นะครับ อืม
เมื่อกี้น้ำแข็งบอกมีดราม่าดราม่าอะไรน้ำแข็ง
ก็นี่แหละเรื่องเกี่ยวกับจะปรับปรุงจะไม่ปรับปรุงเนี่ยแหละใช่ไหม

ไม่อยากให้ปรับอยากให้คงเดิมไว้อะไรแบบนี้
นั่นแหละก็ท่านเศรษฐาบอกว่า
ไม่ได้ถึงจัดระเบียบอะไร ไม่ถึงจัดระเบียบ อ๋อ
คือจะทำให้มันดูนะครับเป็นการอำนวยความสะดวก
ให้กับพี่น้องสื่อมวลชนแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าสมมุติว่า
ไม่ประสงค์ ไม่ประสงค์ท่านก็บอกว่าอะไม่เป็นไรก็คงไว้ คงไว้ แบบนั้นแหละ ใช่ ใช่อ๋ออืม

นี่คือที่ ทำงานของนักข่าวทำเนียบรัฐบาลครับ ค่ะ